เรื่องของโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตเนี่ย
เอาจริงนะนักข่าวของเราเกาะติดดูทุกวันเลยว่า
แต่ละวันจะมีกิจกรรมที่จะทำมีกิจวัตรอะไรบ้าง
แล้วมีภาพปรากฏออกสู่สายตาสื่อไหม
นี่เมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราก็ไปรอดูว่า
จะออกมาทำวัดเช้าไหมหรือจะออกมาตามพระสงฆ์ออกบินทบาทหรือเปล่า
รอตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะคือยังไม่เห็นนะ
แล้วมีพระที่ดูแลเนี่ยคือพระปัตตะพงศ์เนี่ยออกมาบอกว่า
ทั้งคู่ยังอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมนี่แหละ
คือไม่ได้ไปกาญจนบุรีหรอกเพราะว่าตอนแรกอะ
นักข่าวก็ปักหลักรอดูอยู่ก็บอกว่าเอ๊ะมีรถของสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
ออกจากพื้นที่ไปตอนตีสองในรถคันนั้นน่ะ
มีโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตหรือเปล่า
แล้วนอกจากนั้นค่ะมีการอธิบายให้ฟังด้วย
เรื่องของสื่อคือสื่อบางทีเขามาทำข่าวที่นี่เป็นครั้งแรก
แล้วเขาไม่รู้ว่าในนี้ห้ามขับรถเข้าไป
ก็มันไม่ได้มีป้ายติดเอาไว้ไงคะ
เดี๋ยวไปฟังคลิปที่อธิบายตรงนี้หน่อยละกันค่ะ
อะไรเงี้ย แล้วตรงนั้นก็เข้าไปอีก แล้วเงี้ย ก็นี่ไง เข้าไปนี่ไง อ่าผมถ้าผมปิดผมก็คือปิดเลยนะ คือคือคือเรา ใครเข้าไปครับ อ้าว ก็พี่บอกแล้วว่าอย่าเข้าไป

ปกติอยู่แล้ว อ่าอันนี้
อันนี้ ข่าวอะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีอะถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างคนทั่วไปถูกไหมก็ก็เข้าได้เหมือนเดิมเดินเดินเที่ยวถ่ายรูปแต่นักข่าวอะผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่คืออันเนี้ยมันเป็นประเด็นอยู่
อย่างนี้หลวงพี่คำถามเดียวครับคำถามเดียว
สรุปแล้วทั้งคู่ยังอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ครับ
นี่แหละค่ะก็คือไม่ให้นักข่าวเข้าไปในสถานปฏิบัติธรรม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนผู้ปฏิบัติธรรมคนอื่น

เมื่อกี้ถามไปว่าเอ๊ะท่านตกลงว่าโยคีปอโยคีโรเบิร์ตเนี่ยยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่คือแต่ว่าเอางี้ตอนที่พระท่านบอก
พระท่านพระท่านไม่บอกพระท่านบอกว่าขอเก็บไว้เป็นความลับละกัน
แล้วคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งคู่ยังกลัวอยู่
ถามว่ากลัวอะไรกลัวตั้งแต่เหตุการณ์ต่อชดมา
กลัวตั้งแต่คนสะกดรอยตาม
ซึ่งตอนนี้ให้สื่ออยู่แค่เขตตรงนี้นะ

คือเหมือนกับก็เป็นการชี้แจงทำความเข้าใจ
แต่เมื่อกี้ที่ดิฉันพูดไปว่ายังอยู่เพราะอะไรคุณผู้ชม
คือดิฉันเห็นภาพล่าสุดแล้วเดี๋ยว จะเอาให้ดูค่ะ ค่ะ
ภาพตอนเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเอง

เห็นว่ามีโยคีปอโยคีโรเบิร์ตใส่ชุดสีกรัก
แล้วก็เดินออกมารับประทานอาหารมื้อเที่ยงที่หอฉัน
ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบวันนะคะ
ที่นักข่าวเห็นภาพมา
เดี๋ยวเอ๊ะไม่รู้ว่ามีภาพหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
อันนี้คือเป็นภาพล่าสุดที่นักข่าวของเรารายงานเข้ามา
บอกว่าเห็นทั้งคู่แล้วสำหรับภารกิจในวันนี้
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ปรากฏตัวแล้วก็สื่อเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ นะคะ ค่ะ อะ
อันนี้อันนี้นี่นี่ค่ะอันนี้คือภาพล่าสุดนะคะ
ทั้งโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตในชุดสีกรักนี้นะคะ
ค่ะ ก็เพิ่งปรากฏตัวให้ได้เห็นนะคะ ใช่ค่ะ